เทียนที่จับหางแมวฟาดไงน้ำ แข็งดอม ตอนนี้นะครับเรื่องนี้มันมาจนถึงที่ว่า อ๋อฟาดกับพื้นอะนะอืม
ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์กับลุงเทียนแล้ว แล้ววันนี้ลุงเทียนจะไปพบตำรวจครับ อืม ใช่
เท้าความกันสั้นนะฮะก็คือแมวเจ้าของแมวเนี่ยแมว แมวหลุดมา แมวหลุดมามามาบ้านลุงเทียน นะครับเข้ามาในบ้าน ค่ะ
ลุงบอกลุงไม่ชอบแมวอยู่แล้วนะฮะไม่พอ ลุงอ้างว่าแมวเนี่ยไปข่วนเอาเบาะรถทุกคันที่มีอยู่ในบ้านของคุณลุงอีก
ก็เลยใช้สิทธิในการ ป้องกัน ป้องกันตัวเองแล้วก็สิทธิที่ถูกบุกลุกแมวบุกลุก นะฮะก็เลยเอาแมวฟาด
โอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่ดราม่ามาจนถึงตอนนี้
นางถาวรมีนวลอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของแมวกับลูกสาวไปแจ้งความเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชม
ไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สนทุ่งสองห้อง เพื่อเอาผิดกับนายเทียนอรุณจิตนะครับ
ลุงเพื่อนบ้านที่ฟาดแมวจนตายในข้อหาทารุณกรรมสัตว์แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหาย ห้าหมื่นสามพัน บาท
แบ่งเป็นอะไรบ้างอะเป็นค่าทำขวัญห้าหมื่นบาทแล้วเป็นค่าแมวที่ซื้อมา สามพัน บาท
เจ้าของแมวยอมรับว่าเสียใจมากที่แมวถูกฆ่านะเพราะแมวตัวนี้ซื้อมาตัวละสามพัน
ปิดประตูแน่นหนาแต่วันเกิดเหตุก็ยอมรับแหละยอมรับแหละว่าเปิดประตูเผลอ
เผลอเปิดประตูทิ้งเอาไว้แมวมันก็หลุดออกไปนะเธอบอกมันสุดวิสัยของเธอ
แต่ลุงเพื่อนบ้านจับมันทุ่มลงพื้นอย่างโหดร้ายครอบครัวนี้ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
มาฟังลุงเทียนบ้างลุงเทียนอรุณจิตอายุหกสิบแปดนะฮะลุงที่ฆ่าแมวเนี่ย
นี่ลุงยังยืนยันนะครับยืนยันเสียงแข็งเลยแข็งมากด้วยบอกลุงไม่ผิดนะ
แล้วมาดูดิมาดูเบาะรถจักรยานยนต์สิว่ามันเสียหายหรือเปล่าที่แมวขวนอะ
เบาะในรถเป็นรอยทุกคันในบ้านนะ ลุงทนไม่ไหวอะหลายครั้งแล้ว
ทั้งเกลียดแมวด้วยนะแล้วก็มาทำความเสียหายแบบนี้ก็พยายามทั้งป้องกันตัวเอง
และป้องกันรถของตัวเองลุงว่างั้น ลุงยืนยันว่าทำตามสิทธิที่ตัวเองมี
แล้วไม่ได้ตั้งใจทำให้มันถึงตายหรอกนะแมวน่ะนะแต่มันนิ่งเองตายเองอะ

ไม่รู้ว่ามันจะตายง่ายไง ทุกทีมันเหนียวนะ หนังเหนียว
เขาเรียกเงินห้าหมื่นยังไงเนี่ย ไม่มีสักกระดึงหนึ่ง

ไม่ต้องมาฟังหรอกข่าวงานเก่า
ไอ้นี่แหละ ไม่พอหรือไง
ลูกเอ้ยมันโก้เหลือเกินนะมาทุกช่องอะ

มึงใส่สีใส่ไข่ไปเลยจบ

จังหวะนั้นโอ้โหจังหวะโบ๊ะบะมาก
คือผู้เสียหายเดินผ่านบ้านพอดีไง
โอ้โหคุณลุงก็เลยขึ้นขึ้นขึ้นเลยคราวนี้
แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศที่บ้านคุณลุง

อยู่ยากยังไงอยู่ยากเพราะว่าชาวบ้านหลายคนใช่
ไม่พอใจกับพฤติการของคุณลุง
คือเห็นเขาบอกว่าลุงเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้สองปีนะพี่เบิร์ต
ก่อนโควิดมั้ง เออแล้วพอย้ายมาอยู่เนี่ย
ก็มีปัญหากับคนในชุมชนไม่ใช่แค่เรื่องแมวอย่างเดียวนะ
ข้างบ้านลุงเหมือนกับว่ามันเป็นทาง

ใครที่ผ่านไปผ่านมาตรงนั้นลุงแกจะด่าหมดเลย
แล้วนี่ตอนที่นักข่าวลงไป
รู้สึกว่าผู้นำชุมชนก็จะมาเหมือนกับทำความเข้าใจกับลุง
แต่ลุงก็ไม่ยอมลุงก็ยังเข้าใจว่าพื้นที่ข้างนั้นเป็นที่ของบ้านลุง
คือซึ่งจากเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้ชาวบ้านไม่พอใจ
ไม่พอใจมาด่าลุงลุงบอกด่ามาด่ากลับไม่โกง
ตาต่อตาฟันต่อฟันจริงฮะเรื่องนี้

เดี๋ยวยังไงก็ตามตำรวจบอกว่าจะไกลเกลี่ยก่อน
ตำรวจจะเชิญตัวลุงเทียนมาให้ปากคำวันนี้สิบโมงเช้า
แล้วก็แจ้งสองข้อหาทารุณกรรมสัตว์แล้วก็หาทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งความผิดฐานทารุณกรรมสัตว์เนี่ยนะอาจจะนะ
อาจจะถ้าลุงมีเหตุผลหักล้างไม่ได้นะ
อาจจะต้องติดคุกถึงสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่น
หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วที่สำคัญมันเป็นอาญาแผ่นดิน
คุณผู้ชมยังไงก็ต้องเป็นคดีแล้วล่ะครับรอดูความคืบหน้า
แล้วเมื่อสักครู่ลุงบอกว่าอะไรนะไม่นึกว่ามันจะตายง่ายไง
เออมันเหนียวอะไรที่บอกใช่ไหมโอ้โห
แต่ถ้าคุณลุงอยากจะชี้แจงอะไรเราก็เปิดพื้นที่ให้นะ
เผื่อว่าเรื่องที่ชาวบ้านเขาคอรหาลุงกันอยู่
ลุงอยากจะพูดในมุมของลุงนะ

มันสีแปลกด้วยนะตรงนี้มันสีดำนะ

แฟนข่าวมาสักครู่นี่ถึงกับเบือนหน้าหนีเลย